วันนี้นะครับก็มีหลายท่านคงจะเริ่มเดินทางกันแล้ว
แม้ว่าพรุ่งนี้จะเริ่มหยุดสำหรับราชการนะครับ
แล้วก็เอกชนก็จะหยุดกันก็วันที่ สิบสาม เมษายน วันศุกร์นะครับ ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้ก็เริ่มเดินทางกันแล้วมีอยู่เส้นทางหนึ่ง
ที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดให้เป็นพิเศษเลยคุณเขียนมาสอน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปกับทางตำรวจทางหลวงเขาไปตรวจสอบพื้นที่นะฮะ
เส้นเชื่อมระหว่างภาคตะวันออกไปยังภาคอีสาน
หรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือปราจีนบุรีกับโคราช
ปกติถ้าคนจะเดินทางเนี่ยไปเส้นหลักผ่านลำตะคอง
โอ้โหรถติดมากนะคะช่วงเทศกาลนี่แบบไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
แต่นี่คือเส้นใหม่ที่เขากำลังทำกันอยู่นะฮะ ค่ะ
จะไปเสร็จปลายปีนี้ สองห้าหกหนึ่ง ตอนนี้เปิดให้ใช้ชั่วคราวก่อน
นี่คืออุโมงทัพลานนะฮะ
โมงทางลอดทางผ่านของรถ
ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อตัดผ่านเส้นนี้
แต่ทีนี้ที่ต้องทำเป็นอุโมงเพราะว่ามันมีป่าสองข้าง

ใช่นะฮะเป็นอุทยานแห่งชาติ

ใช่ครับตอนนี้ชั่วคราวเปิดให้วิ่งผ่านช่วงสงครานคุณเขมสอน
แต่ถ้าเสร็จสมบูรณ์แบบนะข้างบนทั้งหมดเนี่ยที่เป็นอุโมงเนี่ย
เขาจะเอาดินถมแล้วอัดให้แน่นเลย
แล้วก็ปลูกต้นมงต้นไม้ ให้สัตว์เดินข้ามได้
เป็นป่าเหมือนเดิมเลยรถมาถึงก็ลอดข้างล่าง
นี่คือข้างล่างนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับเพิ่งเสร็จประมาณเจ็ดสิบห้า
เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ตอนนี้ก็ก่อสร้างกันอยู่นะครับเป็นการเชื่อมผืนป่า
ช่องจราจร ปกติก็จะเดินรถได้ฝั่งละสองช่องจราจรนะฮะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จดีนะครับแต่ก็สามารถใช้ได้
พลตมตรีชัดสุขแก้วนรงค์ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่า
เส้นทางนี้เปิดให้ใช้ชั่วคราวก่อนนะครับ
โดยเปิดช่องทางอุโมงหนึ่งช่องทางทางด้านขวา
อันนี้เป็นในฝั่งของขากลับเข้ากรุงเทพ
ช่องทางทางด้านซ้ายเป็นขาเดินทางออกจากกรุงเทพ
กลับสู่ภูมิลำเนาไปภาคอีสานนะครับ
ซึ่งเส้นทางนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะสามารถเลี่ยงเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้
ลดการจราจรติดขัดช่วงลำตะคอง
ตอนนี้ก็ถือว่ายังพอคล่องตัวอยู่นะครับ
ท่านที่จะเดินทางไปสามารถเลี่ยงมาตรงนี้ได้นะครับ
มอเตอร์เวย์ก็ยังพอไหวนะครับ

ก็จะมีที่เห็นก็จะมีของ สายที่จากฉะเชิงเซาสามศูนย์สี่ที่จะมากะบินนะ
ช่วงที่เลี้ยวขวาไปสามห้าเก้านะครับ
เลี้ยวขวาไปเยอะมากปริมาณรถเยอะส่วนที่ตรงมาทางสาม
จริงเนี่ยที่จะมากะบินบุรี วังน้ำเขียว นะครับ
แล้วเนี่ยรถจะเทมาทางสายลำตะคองมากกว่า
ส่วนเส้นทางก่อสร้างมอเตอร์เวย์ช่วงระหว่างตำบล
หนองสาหร่ายอำเภอปากช่องก็เปิดช่องทางพิเศษ

เพื่อระบายรถให้ได้สองเส้นทางนะครับ
รองรับรถที่ระบายมาจากช่วงลำตะคอง

ท่านผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก็
ได้ย้ำให้ตำรวจทางหลวงดูแลประชาชนตลอดเส้นทาง

ขณะที่เส้นทางบริเวณถนนมิตรภาพ
เขื่อนลำตะคองของวันนี้นะฮะ

มีติดขัดสะสมบ้างบางช่วง
ตำรวจก็จะคอยอำนวยความสะดวกทุกเส้นทางนะครับ

ช่วงที่เปิดช่องทางพิเศษนะครับ

ที่ตั้งสวยงามอยู่ด้านหลังนะฮะ

ให้หนึ่งช่องทางนะรถก็เริ่มระบายไปได้นะครับ

คนเดินทางเยอะนะครับช่วงเทศกาล
ท่านที่เดินทางแล้วผ่านไปแล้ว
ยังไงก็ลองฝากข้อความ

เผื่อตามกันตอนหลังนะฮะตรงไหนติดขัด
อะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบเพิ่มเติมให้
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงค่ำรถอาจจะ